และตอนนี้ก็กำลังมีงานเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่เช่นกันนะครับ
ได้เก็บบรรยากาศงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มาให้ท่านติดตามกันครับ
ช็อปครบ สองแสน บาทครับ รับ gift voucher ไปเลย หมื่น บาทนะครับ แล้วยังมี Gift with Purchase iPhone X นะครับ ให้ได้ลุ้นกันอีกถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม

ขณะนี้ดิฉันกำลังก่อติดบรรยากาศสุดอลังการยิ่งใหญ่จริง
ที่ใหญ่ที่สุดภายในประเทศนั่นเองนะคะ ในงานวันนี้ค่ะ
เขาได้ปรับปรุงโฉมใหม่มีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังต่างทั่วทุกมุมโลกค่ะ
หรือว่าเราไม่ได้เอาใจแค่คุณผู้หญิงนะคะเอาใจคุณผู้ชายด้วยค่ะ
มีนาฬิกาน้ำหอมรวมถึงแบรนด์กีฬาเสื้อผ้าชั้นนำมากมายทีเดียว
ก็รวมไว้ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ค่ะ
ถ้าเดินช้อปปิ้งแล้วเหนื่อยแล้วก็เรามีอาหารมีเครื่องดื่มมารับรองนะคะ
ซึ่งร้านค้าของเราค่ะก็จะเป็น สิบเจ็ด ร้านดังจากทั่วประเทศเลยนะคะ
รวมเอาไว้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะก็สามารถติดตามกันได้นะคะ
ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในงานวันนี้นะคะยิ่งดึกยิ่งคึกจริงค่ะ
หรือว่าพรมสีน้ำเงินภายในงานวันนี้นะคะ
ซึ่งงานค่ะก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ทางทีมงานค่ะก็เลยขอรวบรวมแฟชั่นบรรยากาศตั้งแต่ต้นเลยนะคะ

จะมีใครสวยหล่อเข้าตาบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ

ฟ้าเมืองไทยมาร่วมงานแบบไร้ค่ายไม่มีสังกัดกันแล้วนะคะ

เรายังมีโชว์สุดอลังการพิเศษจริงที่หาดูที่ไหนไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูโชว์แรกกันก่อนเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ
เริ่มจากโชว์แรกนะคะเป็นโชว์สุดพิเศษจริงค่ะ
มาร้องมาเต้นท่ามกลางลานน้ำพูค่ะ
ต่อด้วยการเปิดตัวบอลลูนพร้อมนักแสดงบอลลูนสุดฮือฮานะคะ
หรือเรียกไทยค่ะว่าศิลปกายกรรมกลางอากาศบนบอลลูนนั่นเองค่ะ
ลังการงานสร้างจริงเลยนะคะคุณผู้ชม
เล่นกับน้ำผู้เต้นระบำนะคะ
แต่ในงานนี้ค่ะความอลังการเนี่ยขอเลยบอกเลยว่าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ
จากการจัดโชว์อลังการน้ำพุแล้วนะคะ ต่อด้วยมีการเปิดตัวม้าด้วยนะ
ร่วมให้กำลังใจกับนักแสดงที่เป็นขวัญใจของพวกเขาด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าสวยงามอลังการจริงมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าความงามของเธอนั้นสวยอลังการจริงค่ะ
แล้วที่ฟ่านปิงปิงนั้นได้รับฉายานางพญาแห่งแดนมังกรค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วินาทีค่ะ
เรากำลังจะเข้าสู่ในส่วนของช่วงสำคัญ
ด้านหลังของที่ที่ฉันเห็นตอนนี้นะคะ
เป็นโดมแก้วค่ะที่กำลังจะมีการเคาน์ดาวน์
เพื่อนับการเปิดอย่างอลังการมาแล้วนะคะ

ยิ่งใหญ่จริงสมการรอคอยนะคะ

อลังการยิ่งใหญ่จริงนะคะ
งานในวันนี้ค่ะนอกจากจะมีดารานางพ
ญามังกรชื่อดังฟ่านปิงปิงแล้วนะคะ
บอกเลยว่าโปรดักชั่นในการจัดงานอลังการงานสร้างมากทีเดียวค่ะ
ขนมาหมดเลยนะคะทั้งม้าทั้งน้ำพุค่ะ
รวมถึงนะคะมีพลุไฟด้วยด้านหลังนะคะ
ที่จัดมาให้คุณผู้ชมได้โชว์กันจริงๆ
และที่สำคัญนะคะหากคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะได้ชมโชว์นะคะที่อลังการงานสร้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ
และในการนี้นะคะคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาค่ะ
ก็เป็นผู้เป็นประธานพิธีในงานเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่เป็นเพียงแค่บรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมจริงนะคะให้มาเปิดประสบการณ์ใหม่
แบรนด์หรูมากมาย ทั้งแบรนด์เก่าแล้วก็แบรนด์ใหม่นะคะ
จัดเต็มเต็มเลยค่ะ แล้วก็เราไม่ได้เอาใจเพียงแค่คุณผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ยังมีคุณผู้ชายด้วยค่ะที่เรานะคะจัดมาเต็มเลย
สำหรับพวกนาฬิกาแบรนด์เสื้อผ้ากีฬานะคะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ด้วยคุณผู้ชม
หรือที่สำคัญนะคะของฝากสไตล์แบบไทยนี่แหละค่ะ
ใครได้ไปต่างชาติได้ไปโอ้ปลื้มใจสุดเลยนะคะ
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเดินเดินแล้วค่ะเป็นยังไงคะ
ร้อนเหนื่อยเหลือเกินอยากจะพักนะคะ
อยากจะให้เป็นจุดหมายแห่งไลฟ์สไตล์ที่เป็นมากกว่าดิวตี้ฟรีนั่นเองนะคะ
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้นะคะขอส่งต่อให้กับพี่อุ๋ยแล้วก็พี่มิ้วนะคะ
แต่ว่าถ้าพี่อยากได้อะไรก็ไลน์มาบอกนะคะพี่

เดี๋ยวฝากน้องเรือนขวัญช้อปปิ้งด้วยนะคะ